กัปตันแน็กชวนน้องต้านทุจริตตอน ยืมแล้วไม่คืน นิสัยไม่ดีที่เพื่อนหนีห่าง
สวัสดีครับ น้องๆ เคยมีเพื่อนที่ชอบยืมของแล้วไม่คืนบ้างไหม
ถึงของบางอย่างไม่ได้มีราคาอะไรมาก เช่น ดินสอ ปากกา ยางลบ ไม้บรรทัด
แต่เวลาที่เราจะใช้งานนี่สิ มันไม่มี น่าโมโหนัก เราจะจัดการกับเพื่อนพันนี้ยังไงดีนะ
พี่แน็กแนะนำว่าลองขอคืนดีๆก่อน แต่ถ้าทวงแล้วยังเงียบต่อไปเราก็ไม่ให้ยืมอีก
แล้วเราเองก็ต้องเก็บของของเราให้ดีหรือจะเขียนชื่อติดไว้เลยก็ได้ครับ
เพื่อนกันยืมของกันก็ไม่แปลกแต่ยืมแล้วไม่คืนแถมยังยืมแล้วยืมอีก
บ่อยๆ เข้าก็จะไม่มีเพื่อนคบนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อยืมของเพื่อนมาใช้แล้วก็ต้องรีบคืน
และถ้าหากทำของเพื่อนหาย เราก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ ซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น
ง่ายๆแค่นี้เพื่อนก็ไม่ทิ้งเราแล้วครับ สังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา